พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำกันหน่อยนะคะ
คือมีคนไปพบศพคุณยายอายุแปดสิบสามปีนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
สภาพศพเริ่มขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นแล้วนะคะ
คุณยายอายุแปดสิบสามปีพักอาศัยอยู่บ้านหลังนี้
อยู่กับลูกสาวอายุสี่สิบเอ็ดปีลูกสาวมีอาการทางจิตด้วยอยู่ด้วยกันสองคน

เพราะว่าคุณยายเสียชีวิตมาแล้ว๓๔วันนะคะ
โดยที่ลูกสาวคุณยายก็ไม่รู้ว่าแม่ตายแล้ว

ใช่ที่สุดแล้วนะคะตำรวจสพนางรองก็เลยประสานกู้ภัย
ไปตรวจสอบบ้านพักหลังนี้แล้วค่ะ
อยู่ใกล้กับวัดใหม่เรไรทองตะบนนางรอง
ที่เกิดเหตุลักษณะบ้านเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
ผู้ตายก็คือนางทองใบครุฑกูลอายุแปดสิบสามปี
นอนเสียชีวิตอยู่บนเสือตรงกลางห้องโถงชั้นล่างของบ้าน
สภาพศพอย่างที่บอกไปเริ่มขึ้นอืดทรงกลิ่นเหม็น
ไปทั่วบริเวณโดยมีลูกสาววัยสี่สิบเอ็ดปี
ซึ่งมีอาการป่วยทางจิตอยู่ในบ้านด้วยก็ไม่รู้ตัวแล้วค่ะ
ว่าแม่ตัวเองตายแล้วว่าตัวเองอยู่กับศพนะ
จากการสอบสวนนายสมชายเปลี่ยนรำอายุหกสิบห้าปี
เป็นลูกชายอีกคนหนึ่งของผู้ตายเล่าบอกว่า
ตนเองมีครอบครัวไปพักอาศัยอยู่อีกอำเภอหนึ่ง
ปล่อยให้แม่ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้กับน้องสาว
ซึ่งมีอาการป่วยทางจิตเพียงสองคน
น้องสาวนี่แหละค่ะจะเป็นคนเป็นคนคอยหาข่าวหาปลาหาอาหาร
พยุงแม่เข้าห้องน้ำ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งจะกลับมาจากเยี่ยมแม่ที่บ้าน
แล้วก็โทรศัพท์ถามถ่ายอาการของแม่จากน้องสาวเป็นระยะ
จนกระทั่งกลางดึกของคืนที่ผ่านมา
จะมารับแม่ไปงานศพของน้าชายที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แต่ปรากฏว่าตอนมาถึงบ้านได้กลิ่นเหม็นออกมาจากบ้าน
น้องสาวเนี่ยก่อนที่น้องสาวจะมาเปิดประตูบ้าน
ก็เลยเดินเข้าไปไปพบแม่ค่ะ
ว่านอนเสียชีวิตแล้วอยู่กลางห้องโถงของบ้านนะคะ ตัวน้องเนี่ยไม่ออกนอกเสียจากว่านำแม่มาเดินไปบ้านป้า เพราะนั้นสามสี่วันเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นว่านำแม่ออกมาเดิน
ก็ผิดสังเกตเหมือนกันแหละเขาก็เลยจะเคาะประตูเรียก มันก็ปิดเงียบอะ แต่ตามจริงเนี่ยกลิ่นมันออกแรงมากผมเดินเข้าไปเนี่ยกลิ่นออกมันเป็นอะไร แล้วภาพที่เห็นเมื่อคืน ภาพที่เห็นเมื่อคืนนี่ดูไม่ได้
คือทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเขาก็ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
คาดว่าคุณยายน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
สักประมาณ สามถึงสี่ วันนั่นแปลว่า
ลูกสาวนอนกับศพมา สามสี่ วันแล้วนะคะ

เพราะว่าคุณยายเป็นโรคหัวใจโรคหัวใจอาจจะกำเริบ
แล้วทำให้เป็นสาเหตุที่จะเสียชีวิต
ครอบครัวเองก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
ส่งศพไปชนะสูตรแล้วเดี๋ยวจะนำศพให้ญาติ
นำไปประกอบทางพิธีทางศาสนาต่อไปด้วยนะคะ